เรื่องของการลงโทษนักเรียนนะฮะ
คราวนี้มันเกิดขึ้นพระอาจารย์คุณพระอาจารย์สอนภาษาอังกฤษ

เอาฟาดเด็กจนไม้งามหักอะค่ะ
น้องบอกว่าน้องปวดก้นมาก นอนนอนหงายแทบจะไม่ได้อะครับ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะทีมข่าวของเราเนี่ยได้รับการร้องเรียนมา
จากผู้ปกครองของน้องวัยสิบสามปี
น้องเรียนอยู่มหนึ่งค่ะเป็นโรงเรียนในอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
พ่อของน้องเล่าให้ฟังว่าลูกโทรมาหาตอนเที่ยง
ลูกร้องไห้เลยนะบอกว่าพ่อหนูโดนพระอาจารย์อะ

เป็นครูพิเศษสอนภาษาอังกฤษของโรงเรียนเนี่ย
เอาไม้งามลูกเสือเนี่ยค่ะมาตีก้นตีอย่างแรง
เพราะว่าน้องทำการบ้านไม่เสร็จน้องไม่ได้โดนคนเดียวนะคะ
มีเพื่อนอีกห้าคนรวมน้องด้วยเป็นหกคน

น้องบอกว่าเพื่อนก้นแตกก้นช้ำมีอาการบวม
แล้วย่าของน้องบอกว่าโอ้โห ย่านะ
เห็นสภาพหลานย่ารับไม่ได้จริง
ต้องเอายาน่ะทาตรงก้นหลานที่ช้ำบวม
ตอนนอนหลานนอนหงายไม่ได้เลย
เพราะว่าปวดบรบมตรงก้นไปหมดต้องนอนคว่ำหน้า
ทีนี้คุณย่าก็เลยบอกว่าอยากขอความเป็นธรรมด้วย
ถ้าเกิดว่ายังเป็นแบบนี้ต่อไปโรงเรียนไม่มีมาตรการอะไรเนี่ย
คงจะต้องย้ายหลานให้ไปเรียนที่โรงเรียนอื่นแล้วล่ะ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการตีอะมันก็เหมือนกับ
ต่อให้จะเอาไม้มาสัมผัสตัวเด็กมันทำได้เหรอ
มันอาบัติไหมทำไมเป็นพระ

ไม่ใช่ลงโทษเด็กหนักแบบนี้เอาลองฟังย่าหน่อยค่ะ ไม้งามจ้ะไม้งามลูกเสือ เห็นหลานเขาบอกว่ากระชากไปตีเราก็ไม่
แต่เขาก็เคยมาบอกแล้วพระอาจารย์ องค์นี้น่ะ เขามาบอกตั้งแต่อยู่ป ห้าแล้วเราก็ไม่สนใจเนาะเราก็นึกว่าแกจะ
ให้ได้ดีอย่างนี้นะให้มีความรู้อย่างเงี้ยตีจะตีไปอย่างนี้นะ เนี่ย

นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่

คือโรงเรียนบวรธรรมประยุทธ์วิทยา
เพราะว่าจะไปถามจากผอโรงเรียน

ห้ามบุคคลภายนอกเข้าครับ

แต่ทีนี้ค่ะเมื่อไม่ได้ข้อมูลตรงนี้
ทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์เนี่ย
เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าจะมีความคืบหน้ายังไงเพราะว่าทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุรินทร์ก็มีการเชิญทางฝั่งพ่อแม่ของเด็กทั้งหกคนที่ถูกพระอาจารย์ทำโทษเนี่ยมาสอบถามข้อเท็จจริง

แล้วก็กำชับด้วยนะห้ามพระอาจารย์ลงโทษนักเรียน

อันนี้ทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด

ว่าจะไปดำเนินการตามกฎหมายต่ออย่างไรไหม